พูดถึงเรื่องธนาคารแห่งประเทศไทยกับสมาคมธนาคารไทย
วันนี้เขาร่วมกันออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ
ทางด้านของผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ประธานสมาคมธนาคารไทยออกมาชี้แจงครับ
โดยระบุว่าจากการตรวจสอบร่วมกันแล้วนะฮะ

ถูกดูดถูกแฮ็กถูกอะไรเนี่ยนะ
ไม่ได้เกิดจากข้อมูลของธนาคารรั่ว
คือข้อมูลของลูกค้าธนาคารไม่ได้หลุดไหลเข้าตลาดมืดนะฮะ
เพราะข้อมูลเหล่านี้ถูกบล็อกในระบบของธนาคารเป็นอย่างดี
แต่สาเหตุสำคัญเกิดจากการที่มิจฉาชีพสุ่มข้อมูลบัตร
และนำไปสวมรอยทำธุรกรรมผ่านร้านค้าออนไลน์ต่างประเทศ

เพราะว่าเวลาที่เราจะทำธุรกรรมเนี่ย
ปกติเขาจะให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ในเว็บไซต์

กรอกในเว็บภายในระยะเวลาสามนาที
แต่บางร้านค้าออนไลน์ไม่มี

มีบัตรที่มีการใช้งานผิดปกติจากเหตุเหล่านี้
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ใบ
เป็นรายการใช้จากบัตรเดบิตเป็นส่วนใหญ่
ซึ่งการใช้งานส่วนใหญ่มีจำนวนเงินต่อรายการ
คือต่ำนะฮะเท่ากับหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ

แต่มีการใช้เป็นจำนวนหลายครั้ง

ได้ร่วมกันกำหนดมาตรการเพิ่มเติม
เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาดังนี้

กระดับความเข้มข้นในการตรวจจับธุรกรรมที่ผิดปกติ
ครอบคลุมทั้งธุรกรรมที่มีจำนวนเงินต่ำ

กว่าบาท สามสิบเจ็ด สามสิบสี่ บาท อะไรอย่างนี้

โอ้โหโดนดูดไปทีเยอะ

หากธนาคารพบธุรกรรมที่ผิดปกติ
ธนาคารจะระงับการใช้บัตรทันที
และแจ้งลูกค้าในช่องทางทันทีนะครับ
ข้อสอง ทางธนาคารจะมีการแจ้งเตือนลูกค้า
ในการทำธุรกรรมทุกรายการเพิ่มขึ้น
ตั้งแต่รายการแรกผ่านช่องทางต่างที่จะแจ้งได้นะฮะ
ข้อสามคือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ
คือลูกค้าที่โดนตอนนี้ มีคำถามเยอะนะ

กรณีบัตรเดบิตลูกค้าจะได้รับการคืนเงิน

จากธนาคารนะฮะ ส่วนกรณีของบัตรเครดิต ค่ะ

ให้ลูกค้าไม่ต้องชำระเงินตามยอดเรียกเก็บที่ผิดปกตินั้น

บางธนาคารเขาก็ดีนะคุณ
เขาโทรมาหาลูกค้าเองเลยมาถามสมมุติ
คุณอาริยาคุณอาริยาได้ใช้อันนี้ในการจ่ายสินค้าต่างประเทศหรือไม่

เขาก็จะนี่เลยดูยอดผิดปกติตรงนี้

อันนี้คือธนาคารเป็นหูเป็นตาให้เรา
นี่ถือว่าดีนะคุณ ใช่ คือแล้วแต่ระบบของธนาคาร

ว่ามันมีการใช้งานผิดปกติ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ใบเนี่ย
เขาแบ่งเขาแบ่งยอดออกมาเลยนะคะคุณผู้ชม
วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ใบคือเป็นบัตรเครดิตห้าพันเก้าร้อยใบ

เยอะนะใช่แล้วก็บัตรเดบิตเนี่ยสี่พันแปดร้อยใบ
มูลค่าคือ สามสิบเอ็ด ล้านบาท
แล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะสี่วันเนี่ยนะจำนวนบัตรเดบิตเพิ่มขึ้นผิดปกติ
เมื่อเทียบกับการเพิ่มของบัตรเครดิตด้วย
แต่ก็อย่างที่บอกไงธนาคารเขาก็จะเร่งนะคืนเงินให้ถูกไหมคะ

มูลค่าความเสียหายสิบล้านบาทแสดงว่าไม่ใช่แล้วนะ

คือยังมีคนที่ไม่ได้มาร้องเรียนไม่ได้เอาเงินคืนอะไรอย่างนี้
โอ้โหนี่เป็นร้อยล้านล่ะ นะฮะ ใช่ค่ะ

ธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทย
เร่งหารือผู้ให้บริการเครือข่ายบัตร

เพื่อกำหนดให้มีการใช้ที่มีการยืนยันตัวตนเพิ่มขึ้น

ควรตรวจสอบการทำธุรกรรมของท่านอย่างสม่ำเสมอ
และสองระมัดระวังการผูกบัตรเดบิตในการทำธุรกรรม
โดยเฉพาะกับแพลตฟอร์มที่มีความเสี่ยงเช่นเกมออนไลน์
ฟอร์มที่ไม่มีการยืนยันตัวตนก่อนเข้าใช้งาน
ธนาคารแห่งประเทศไทยกับสมาคมธนาคารไทยเขาก็เต้นอยู่นะฮะ
กำลังเพิ่มยกระดับมาตรการในการป้องกันอยู่นะครับ

ผู้บริโภคอย่างเราก็จะอุ่นใจขึ้น

พอเจอโดนหักไปแล้วเอาได้เงินคืนหรือยัง
ยังไม่ได้เงินคืนประสานธนาคารไปหรือยัง

แต่มันจิตตกจริงผมเข้าไปดูบ่อยเลย
บัตรเครดิตผมมันโดนหักอะไร

ก็เข้าไปเช็คแบบบ่อยมากว่าเอ๊ะฉันจะโดนหักหรือเปล่า